เราจะลาไปด้วยเรื่องของการไฟฟ้ากันหน่อย
เนื่องจากว่าการไฟฟ้านครหลวงเขาออกมาลนลงนะครับ
ให้สถานศึกษานั้นใช้ไฟอย่างรู้คุณค่าและก็คุ้มค่า

พร้อมประกาศรางวัลสุดยอดโรงเรียนดีเด่นด้านพลังงานกันด้วย

แล้วเราพบกันกับข่าวเย็นไทยรัฐวันจันทร์เลยนะครับ เวลาสี่
โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นแบบนี้นะครับ
แล้วพบกันครับเราสองคนพร้อมทีมงานทุกคนสวัสดีครับ

ตัวแทนจากสถานศึกษาดีเด่นด้านพลังงาน
ในเขตกรุงเทพมหานครนนทบุรีและสมุทรปราการ
ที่ลดการใช้ไฟฟ้าได้ตามเกณฑ์มาตรฐานระดับ หนึ่งถึงห้า ดาวจำนวน ห้าสิบห้า โรงเรียน
ที่มอบรางวัลให้แก่โรงเรียนที่ดำเนินงานด้านการอนุรักษ์พลังงานอย่างครบวงจร
ส่งผลให้ค่าไฟในสถานศึกษาลดลงอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
ซึ่งเป็นโครงการที่การไฟฟ้านครหลวงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบ
เพื่อปลูกจิตสำนึกให้เยาวชนมีทัศนคติที่มุ่งมั่นในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ
โดยเน้นการมีส่วนร่วมของบุคลากรในสถานศึกษา
การประเมินเนี่ยเราเราจะแบ่งเป็นเป็นห้า ห้าระดับนะฮะ
ในระดับที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นเป็นระดับที่ที่ต่ำสุดนะครับ แล้วระดับห้าเนี่ยสูงสุด
เพราะฉะนั้นทางโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะมีการพัฒนาตัวเขาเอง
บางโรงเรียนเข้ามาตอนแรกนี่ก็เป็นแค่แค่ระดับ
ในปีต่อไปเนี่ยก็จะมีการพัฒนา ในเรื่องการอนุรักษ์พลังงานเนี่ย
ก็จะเพิ่มระดับขึ้นมาเป็นตามลำดับครับ
ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา มีโรงเรียนในพื้นที่จำหน่ายเข้าร่วมโครงการแล้วทั้งสิ้น สองร้อย โรงเรียน
และในปีนี้ยังได้มอบรางวัลให้แก่คณะทำงานดีเด่นด้านพลังงานในสถานศึกษาอีกด้วยค่ะ
ภายในงานยังจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก้าวสู่การอนุรักษ์พลังงาน
อนุรักษ์พลังงานแก่ผู้มาร่วมงาน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน